การเมืองไทยในช่วงปีหน้าจะเริ่มต้นร้อนแรงตั้งแต่ต้นปีนะครับ
เมื่อสารรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยคำร้องว่า
พักอนาคตใหม่ล้มล้างการปกครองหรือไม่วันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม
พร้อมกับรับคำร้องของกรกตที่ขอให้วินิจฉัย
เรื่องการยุบพรรคอนาคตใหม่ไว้พิจารณาแล้ว เจาะประเด็นจากรายงานครับ ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องที่คณะกรรมการการเลือกตั้งขอให้วินิจฉัยเพื่อมีคำสั่งยุบพรรคอนา
จากนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท เพื่อมาดำเนินกิจกรรมทางการเมือง โดยแจ้งให้กกต.ทราบ และส่งสำเนาคำร้องให้กับพรรคอนาคตใหม่ ชี้แจงข้อกล่าวหาภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ได้รับสำเนา
อง นอกจากนี้ศาลรัฐธรรมนูญ

กรณีที่นายนัทพรโตประยูน

วินิจฉัยว่าการกระทำของพักอนาคตใหม่

และคณะกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่

เพื่อล้มล้างการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย
มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เนื่องจากสารรัฐธรรมนูลพิจารณาแล้วเห็นว่า
ในคดีนี้มีพยานหลักฐานเพียงพอ

โดยไม่จำเป็นต้องทำการไต่สวน
ส่วนความคืบหน้าคดีบุกรุกที่ดินป่าสงวนแห่งชาติ
ของนางสาวปารีนาไกรคุป สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ
วันนี้นายอัตภพลเจริญชันสาอธิบดีกรมป่าไม้
เข้าชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปราม
การทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร
ยืนยันว่าการดำเนินการที่ดิน หกร้อยแปดสิบสอง ไร่มี สอง ส่วน
คือที่อยู่ในพื้นที่ป่าสงวน สี่สิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงาน ห้าสิบเก้า ตารางวา
และพื้นที่ป่าตามพรบป่าไม้ สี่ไร่ สามงาน แปดสิบเอ็ด ตารางวา
รวมเป็นพื้นที่ สี่สิบหก ไร่ หนึ่งงาน สี่สิบ ตารางวาที่ดำเนินคดี

ซึ่งทำกิจกรรมฟาร์มไก่ ส่วนใหญ่เป็นที่ดินสปก.แต่กรมป่าไม้ก็ได้ทำความเห็นสอบถามไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกาทุกประเด็นแล้ว ยืนยันทันทีที่เรื่องนี้ชัดเจน
กรมป่าไม้พร้อมดำเนินการตามกฎหมาย
เพื่อความถูกต้องนะฮะก็เลยจะต้องมีการหารือกฤษฎีกา
แต่ก็ผมเชื่อว่า แนวทางเนี่ยมันมีอยู่แล้วล่ะ
เพียงแต่ว่าเพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติเนี่ยเขาสบายใจ
ว่าได้ปฏิบัติไปอย่างครบถ้วนหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าตัดสินใจแล้วปฏิบัติไปแล้วไม่ครบถ้วน
มันก็อาจจะ ทำให้มีผลต่อ
ในเรื่องของการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปในอนาคต
ก็พร้อมฮะจะให้กิติกาตีความยังไงเราก็ดำเนินการทันที
ส่วนความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรี
วันนี้เดินทางไปที่ท่าอากาศยานขอนแก่น

ติดตามการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและพบปะชาวบ้าน

เพิ่งชนะเลือกตั้งซ่อมเขตเจ็ดขอนแก่น
พร้อมสสพรรคพลังประชารัฐมาต้อนรับ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้ขอให้ช่วยกันดูแลประชาชน
และขอบคุณที่สนับสนุนรัฐบาล
ส่วนที่ชัยภูมินายกรัฐมนตรีอ้อนชาวชัยภูมิ
เป็นลูกหลานพญาแลเพราะมารดาก็เป็นคนชัยภูมิ
และการลงพื้นที่วันนี้ยืนยันว่าพร้อมดูแลประชาชน
ร่วมกับพักร่วมรัฐบาลและจะไปทุกพื้นที่
แม้คนอีสานจะไม่ค่อยชอบตัวเองก็ตาม
อยากจะบอกว่ารัฐบาลนี้
ผมนายกคนนี้เป็นนายกของคนทั้งประเทศ ผมถึงบอกว่าผมต้องไป

ไม่ว่าที่ไหนก็ตามไม่ว่าที่สสของใครก็ตาม
เพราะผมมาเยี่ยมประชาชน
เราจะเลือกใครชอบใครผมไม่รู้เรื่องของท่าน
การลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีครั้งนี้
ก็ไม่พลาดที่ชาวบ้านจะจับจ้องไปที่ทะเบียนรถของนายก
เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน